ความสวยของซุปตาบ้านเรามาดูความน่ารักน่าเอ็นดู
แล้วก็ความปวดหัวของลูกกันหน่อยดีกว่านะคะ
บ้านอื่นเนี่ยอาจจะเปิดเทอมกันไปแล้วได้ไปโรงเรียนกันแล้วนะครับคุณผู้ชม
แต่ก็มีอีกหลายบ้านที่คุณแม่เนี่ยยังต้องรับมือกับลูกที่อยู่ที่บ้านกันอยู่
บางบ้านเขาบอกว่าค้นกันมาแล้วสารพัดวิธีที่จะเอาลูกอยู่บ้านนะให้ไม่เบื่อกันนะ
ทำอาหารก็แล้วเปิดสวนสนุกในบ้านเล่นก็แล้ว
รวมไปถึงพาไปท่องโล่งดูธรรมชาติเก็บพืชเก็บผักทำหมดแล้วค่ะ
วันนี้พาคุณผู้ชมไปเปิดคลาสเรียนศิลปะของเหล่าหนูน้อยกันหน่อย
นี่คนแรกเลยขึ้นมาน้องปาลินเดี๋ยวให้ดูน้องปาลินก่อนยายแป้น
ยายแป้นนี่ ลูกของแม่เป้ยเออน่ารักไหมล่ะ ชุดชมพูนี่
ไม่เคยตกจากลิสต์รายชื่อเบบีซุปตาเลยเพราะว่าน้องน่ารักจริง
ริง กำลังจ้ำม่ำมากเลยนะ นางวาดอะไรเธอให้ทาย
เต็มที่กับทุกกิจกรรมล่าสุดเนี่ยคลาสชั่วโมงศิลปะเขาเนี่ย
ฝีไม้ลายมือการระบายสีบอกเลยว่าไม่ธรรมดา
ให้เขาแบบออกไอเดียไปแบบนี้เขามีความสุข

ไปดูได้ไหม ฉันว่าต้นไม้ฉันว่าต้นไม้อะมีเสียงให้ฟังด้วยนะ

โอ้โห ลุยเลย
โอ้โห เป็นไง ศิลปะด้วยสองมือ ไม่ธรรมดา
น่ารักมากเก่งมากนะ นี่อาจารย์โคสิตต้องจองแล้วนะคะ
ลูกศิษย์คนต่อไปเนี่ยค่ะ มาเลย อาจจะเป็น วงแบบว่าศิลปินมาเหมือนกันนะ
แนวศิลปินมาเหมือนกันนะคุณผู้ชมค่ะไปต่ออีกบ้านหนึ่งดีกว่านะคะ
บ้านนี้ก็แสบสัตว์ไม่แพ้ปะไม่แพ้กัน
อเกรส มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
นั่งปั้นดินกันไปกับออกู๊ดนะจ๊ะ
เออตากแดดก็ไม่เป็นไร เออฉันโฟกัสพุงนางอะ
ทำไมอะ เอวลั่นปัดลั่นปัดพุงมังย้อย เป็นน้องสาวคนเล็กใช่ไหมคะ

แหมเชอรี่ก็พูดไปอุตส่าห์ข้ามไปแล้วเชียร์คุณผู้ชมค่ะ
ดูซะก่อนเล่นกันอย่างแบบสนุกสนาน
อันนี้ท่าทางจะยังไม่ทะเลาะกัน
อันนี้ยังแบบว่าสงบศึกกันอยู่นะคะบอกเลย

คือออร์เกสเนี่ยหน้าบูดหน้าบึ้งอะไรอย่างนั้นล่ะลูก

ผลงานมันไม่เป็นอย่างที่ใจหวังเหรอลูกหรือยังไง

สนุกสนานกันไปบ้านนี้นะคะแสบจริง
มาปิดท้ายกับบ้านหลังนี้นะคะคุณผู้ชมหลานของดิฉันเอง

น่ารักคุณแม่เขาดวงดีนี่

พาหงพาเฮงที่ได้ลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งน่ะ
นี่ศิลปะเหมือนกันบนใบหน้า
เพราะว่าหนูชอบแต่งเป็นเจ้าหญิงค่ะคุณพี่
แล้ววันนี้หนูก็จะมารีวิวการแต่งหน้า

แล้ววันนี้หนูก็มาในชุดขอรีวิวในการเป็น

กราบกราบเออปกติก็ได้

แต่น้องมีย่าหลานคนนี้น่ารักมากคุณผู้ชม
คือคุณแม่เขาเล่าให้ฟังคุณกะแตบอกว่าเขาชอบแต่งหน้า
ชอบทานู่นทานี่กระจุกกระจิ๊ก
แบบว่าอุ้ยน่าเอ็นดูสุดเลยนะคะ เรียกว่า ตาเขียวขนาดนั้น
ก็เป็นว่าแรงบันดาลใจนะคะ